หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่าจำเพลงของเธอแม่นมากเลย
พี่โบ ผ้าเช็ดไหนแล้วผ้าคุณอะหล่นลงไปหมดแล้วมั้ง

แต่ว่าคนนี้ค่ะไม่ต้องมีใครช่วยเก็บแล้วเพราะเขาแต่งงานเป็นตัวเป็นตนแล้ว
พี่โบสุรัตนาวีแห่งวงไทยอ้ำคิงดอมนะคะเขามาบันเทิงไทยรัฐ
คือเขามาประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตงานคริสเตียนของเขานะคะ
ก็คว้าตัวมาอัปเดตหน่อยคือแต่งงานก็นานแล้วนะ
เรื่องของการวางแผนจะมีทายาทจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็คือเขาบอกว่าช่วงนี้รับงานคอนเสิร์ตน้อยลงเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
เต้นก็ไม่ค่อยจะไหวลิมิตได้แค่ครั้งละไม่เกินยี่สิบนาทีนะ
พี่โบบอกแบบนี้ส่วนแพลนเรื่องของการมีทายาทจะเป็นยังไง
เดี๋ยวให้พี่โบอธิบายให้ฟังนะคะ
โมเองกับสามีก็พูดกันมาก่อนแต่งงานแล้วล่ะ
ว่าเราจะไม่ได้อยากมีลูก
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงยึดความเดิมก็เลยอยู่จนทุกวันนี้
ไม่ได้ปิดกั้นอะไรค่ะแต่ว่าก็อธิษฐานของพระเจ้าว่าไม่เอา
มันจะไปในเรื่องของคู่ชีวิตในเรื่องของพันธกิจเด็กกับครอบครัว
เราไม่ต้องเตรียมหุงหาอาหารให้เด็กเราไม่ต้องเฝ้าเด็กนอนเราไม่ต้องกล่อมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตรงนี้เราก็ใช้เวลาส่วนที่เรามีไปดูแลลูกให้คนอื่นเขา
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เขาตกลงกันในครอบครัวว่าอยากจะทำพันธกิจเพื่อศาสนา
โดยตรงไม่ได้อยากที่จะมีลูกก็เลยเรื่องแพลนของการมีลูกเนี่ยก็ล้มไป
ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเธอคุยกันตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้อยากจะมีเบบี
ส่วนเรื่องงานคอนทรงคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ก็อายุมากขึ้นก็เลยลดปริมาณลงหน่อยดูแลรักษา
ลมยาดมยาหม่องเป็นสปอนเซอร์ในคอนเสิร์ตครั้งต่อไปของพี่โบแล้วกัน
เพราะว่าท่าเต้นสมัยก่อนนี่ฮิตมากนะ